เวลาที่มีการหาเสียงเนี่ยโอ้โหนโยบายต่างนี่มันเลิศหรูอลังการ

บางทีก็มีการอะไรนะเกทับรับใส่กัน
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าขิงใส่กัน

ถามว่าคนดูรู้ไหมรู้
แล้วสภาพัฒน์เตือนมาล่าสุดเลยนะคะ
เบาได้เบาพักการเมืองที่หาเสียงด้วยวิธีการนี้

กับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ผมอยู่กับข่าวเลือกตั้งมานาน
ผมก็เข้าใจธรรมชาติของการหาเสียงเลือกตั้ง
เข้าใจในธรรมชาติของการสัญญาว่าจะให้โน่นให้นั่นให้นี่
เข้าใจในวิถีของการพูดได้พูดเอา
โดยไม่คำนึงว่าเมื่อชนะการเลือกตั้ง
เมื่อได้อำนาจบริหารประเทศมาแล้วจะทำได้หรือทำไม่ได้
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่านี่มันผ่านไปกี่ยุค
กี่ปีกี่ปีทำไมรูปแบบการหาเสียงเลือกตั้ง
มันไม่พัฒนาขึ้นเคยเกทับรับแหลกกันมายังไง
เดี๋ยวนี้ก็ยังทำอย่างนั้น โดยเฉพาะนโยบายที่เรียกกันว่าประชานิยม
ไม่มีใครยอมใคร ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ก็เพราะได้เห็นได้ฟังคำเตือนนี้ครับ

นโยบายหาเสียงเลือกตั้ง ชี้ปัญหาหนี้ครัวเรือน
เป็นกับดักต่อเศรษฐกิจสังคมไทย สสชที่ว่านี้
ก็คือคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
แต่ก่อนนี้เขาเรียกกันว่าสภาพัฒน์ คนที่ออกโรงมาติงเรื่องนี้
สิ่งที่คุณดนุชากระตุกให้เตือนให้คิด
เรื่องอะไรครับหนึ่งเรื่องหนี้สินครัวเรือนไทย
ล่าสุดเนี่ยในไตรมาส๓ของปี๖
ห้า หนี้สินครัวเรือนไทยมันพุ่งขึ้นไปถึง สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ล้านล้านบาท
ขยายตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ คือ สามจุด
หนี้ถ้าไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย มันมีมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาท
เอาล่ะท่านผู้ชมอย่าไปเวียนหัวกับตัวเลขพวกนี้
เพียงแต่ให้รู้กันว่าสถานการณ์ที่
เลขาธิการสภาพัฒน์ยกมาให้ดูนั้นเนี่ย
แปลว่าสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจของประเทศเรา

ฉะนั้นท่านถึงเตือนไปถึงการหาเสียงของพักการเมือง
ที่เอาตัวเลขจะให้โน่นให้นี่แจกโน่นแจกนี่มาเกทับกันเนี่ย
นี่เมื่อวานท่านก็บอกว่า
การหาเสียงเลือกตั้งของพักการเมืองต่าง
ที่ต้องใช้เงินเมื่อถึงเวลาแล้วก็ต้องมาพิจารณาดูว่า

ถัดมาท่านการพูดถึงเรื่องการเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คนนั้นพักนั้นจะให้เจ็ดร้อย
พักนี้จะเพิ่มเป็นหนึ่งพัน
ก็ต้องดูว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
เวลาจะใช้เงินในโครงการเนี่ยจะจะเอายังไง
มาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันเนี่ย
แรงงานไทยมีเพียงสองล้านคน
แล้วมากกว่าหนึ่งล้านคนเป็นแรงงานต่างด้าว
อ่าถ้าขึ้นแรงงานขั้นต่ำเนี่ยขึ้นให้ใคร
อันนี้หมายความว่าแรงงานที่มีทักษะในไทยเนี่ย
ตอนนี้เขามีค่าแรงสูงกว่าแรงงานขั้นต่ำอยู่แล้ว
ขึ้นแรงงานขั้นต่ำก็เข้าขึ้นไปให้แรงงานต่างด้าวพม่า
ลาวเขมรแนวทางที่ถูกต้องคือส่งเสริม
การให้ค่าแรงตามฝีมือแรงงาน ซึ่งนายจ้างเขายินดีจ่ายอยู่แล้ว
แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องนี้คืออะไร
นักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมีภาพจำว่า
ประเทศไทยกำลังปรับค่าแรงเพิ่มขึ้นทั้งระบบ
คนที่จะมาลงทุนเขาก็ต้องคิด ไปเวียดนามดีกว่าไหม
ค่าแรงขั้นต่ำถูกกว่าบ้านเราตั้งเยอะ เรื่องเงินเดือนปริญญาตรี
อันนี้ก็ที่หาเสียงกันว่า จบมาใหม่ใหม่ให้สองหมื่นห้า
ถ้าจบมาใหม่ใหม่ให้สองหมื่นห้าแล้วคนที่ทำงานมาเก่า
ก็ต้องปรับให้เขา คำถามคือ
ภาครัฐจะต้องมีการปรับฐานเงินเดือนกันยกใหญ่ เอาเงินที่ไหนมา
นี่คือข้อมูลจากฝ่ายที่เขาอยู่กับตัวเลข เขาอยู่กับข้อมูล
ผมคิดว่าฝ่ายการเมืองก็ต้องฟัง ฟังแล้วต้องสำนึกฟังแล้วต้องสำเนียก
แล้วตอนนี้ไหนยังมีอีกหลายพัก
ที่ผุดโผล่โครงการขึ้นมา ทำเป็นป้ายหาเสียง
ล้วนแล้วแต่ทุ่มเทแจกเงินให้ประชาชนในรูปแบบต่าง
แล้วก็มีชื่อเรียกกันแบบแปลกๆเท่ๆแจกให้เด็กแจกให้คนแก่แจกให้คนเกษียณ
มี บำนานประชาชนมีโน่นมีนั่นมีนี่แจกตะพึดตะพือ

หรือโครงการพักหนี้พักดอก ลดต้นลดดอก
ที่ผมขีดเส้นใต้ไปวันก่อนว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย
มันจะต้องมีต้นทุนให้รัฐบาล ชวนให้ประชาชนคนเป็นหนี้เคลิบเคลิ้ม
ไปตามป้ายหาเสียง ทั้งที่เป็นภาระของประชาชนทั้งนั้น
นี่คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าประชาชนมีสติปัญญา
คิดเป็น อ่านป้ายแล้วเขาก็ เขาก็ได้แต่ตั้งคำถามในใจว่า
จะเอาเงินมาจากไหนแต่ว่าถ้าชาวบ้านที่เขาเขาเชื่อ
เขาอ่านป้ายเขาฟังการหาเสียงแล้วเขาเคลิ้ม เขาลงคะแนนให้
แล้วพอทำไม่ได้ ไม่สงสารเขาเลย ที่เขาอุตส่าห์เลือกมา
อันที่จริงเนี่ย เรื่องแบบนี้ก็มีกติกาอยู่
ว่าพักไหนคิดนโยบายที่จะใช้เงินใช้งบมาก
ต้องแจ้งให้กรกตทราบว่าจะมีวิธีการเอาเงินมาจากไหน
มาใช้ในโครงการนั้นโครงการนี้ ถามต่อว่า
เอ้าถ้าระเบียบมีอยู่อย่างนี้ทำไมกรกตไม่ทำหน้าที่
ทำไมกรกตไม่ออกโรงปรามเอาไว้บ้าง เหมือนกับที่
เลขาสภาพัฒน์ออกโรงปราม ไม่งั้นแล้วคอยดูเถอะ
พอยุบสภา เปิดฉากหาเสียงกันเต็มตัว
มันจะยิ่งเละเทะกันมากกว่านี้ อันเนี้ย คือขีดเส้นใต้ที่จะเตือนว่า
จะหาเสียงจะทำอะไรจะเอาเงินไปแจกจ่ายใคร
ก็ต้องดู เหมือนที่สกรูปเมื่อกี้ที่
ก่อนจะเข้ารายการนี้โอ้โหเมื่อวานนี้นายก
ไปเจอผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ท่านก็ประกาศเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
เอาละถึงเวลาขึ้นมาได้ไม่มีปัญหา
แต่คำถามตามมาก็คือว่า ในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
การเอาโครงการหยิบเอาเรื่องนี้เอาเรื่องการขึ้นเงินเดือนอบตขึ้น
อะไรต่ออะไรต่างเนี่ย ถามคำเดียวว่า ท่านรู้สึกไหมว่านี่
เอาเปรียบเขา เอาเปรียบเขาไม่ผิดหรอกครับ
แต่ว่าเอาเปรียบไม่ควรทำนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ